นี่ที่มาเต้นโยกโดดี้ดงด้วยดงเนี่ยเขาหล่อจริงนะคุณผู้ชม

แล้วคุณผู้ชมนะคะบางงานระวังสูงสุดงดสัมผัสมือนะคะ
ถามว่าเอฟซีน้อยใจไหมเขาไม่น้อยใจเขาเข้าใจได้นะคะไม่งอแงด้วยค่ะ
ส่วนงานสอนที่โรงเรียนนะคะตอนนี้ก็หยุดไปก่อนค่ะ
เพราะว่าโควิดนี่แหละค่ะเลยทำให้ปิด
แล้วครูเต้ยก็ไม่ได้สอนออนไลน์นะคะแต่ว่าครูงานดีเหลือเกินเนาะ
ปิดท้ายกับเรื่องนี้เลยคุณผู้ชม
คุณก้องห้วยไล่เนี่ยเอาภาพมาทำเป็นโปสเตอร์หนังไง
โปสเตอร์หนังอีสานประจันบาลที่มีหนุ่มเต็มไปหมดเนี่ยค่ะ

ก็เลยครูเต้ยตกลงคอนเฟิร์มหรือยัง

ไปฟังดีกว่านะว่าครูเต้ยจะโดนหลอกไหมเนี่ย
เจอโอไมครอนมานะครับเหมือนจะเลื่อนไปอีกนะครับ
เยอะครับเพราะว่าบางจังหวัดเขาก็แบบ มีผู้ติดเชื้ออะไรอย่างนี้ครับ
ในช่วงคอนเสิร์ตตอนนี้ก็คือทางงานยังงดสัมผัสมือครับ
ก็เขาน่ารักนะครับเขาเข้าใจครับ